ต่อนะครับมาดูเหตุอุกอาจเหตุนี้กันนะฮะ
หนุ่มวัยเบนเจอร์เพศถูกกระซวกแทงหกแผลจนเสียชีวิตค่ะ
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นแถวถนนประชาชื่นนะคะ
แล้วก็มีคนที่เห็นเหตุการณ์เนี่ยพยานบอกว่าผู้ก่อเหตุสองคนเนี่ยนะ
ขี่มอเตอร์ไซค์ตามล่าหาผู้ตายพอเจอแล้วก็ก่อเหตุนะคะ
เหตุการณ์มันเกิดขึ้นช่วงดึกเมื่อคืนนี้ประมาณสี่ทุ่ม
บริเวณปากซอยพงเพชรนิเวศถนนประชาชื่น
และจุดที่เกิดเหตุเนี่ยนะคะเจ้าหน้าที่พบศพผู้ตายคือนายเกียรติศักดิ์ใจดีอายุ ยี่สิบห้า ปี
สภาพไม่ได้สวมเสื้อนุ่งกางเกงขายาวสีน้ำเงิน
แล้วตามร่างกายนะคุณผู้ชมมีบาดแผลถูกเหมือนของมีคม
แทงบริเวณหลังบริเวณต้นขารวมทั้งหมดนับได้หกแผล
หงายจมกองเลือดเสียชีวิตนะคะอยู่ตรงปากซอย
แล้วใกล้กันเนี่ย มีมีดปลอกผลไม้ปลายแหลมตกอยู่ในที่เกิดเหตุด้วย
แล้วคนที่เขาเห็นเหตุการณ์เขาก็ให้การนะบอกว่าเห็นเป็นคนร้าย
เป็นชายวัยรุ่นสองคนอายุสักประมาณยี่สิบห้าปี
เข้ามารุมต่อยมาทำร้ายร่างกายคนตาย
หลังจากนั้นก็เอามีดที่เหมือนกับมีดปอกผลไม้เนี่ย
แล้วพอหลังจากก่อเหตุเสร็จทั้งสองคนเนี่ยนะคะ
ขี่มอเตอร์ไซค์หนีไปตามถนนเรียบคลองประปาค่ะ
จากการสอบสวนเบื้องต้นนะคะก็ทราบว่า
ผู้ตายทำงานเป็นพนักงานส่งของของบริษัทเอกชนแห่งหนึ่ง

แต่ก็อาจจะเป็นเกี่ยวกับปัญหาส่วนตัว

เพราะว่าพยานบางรายก็บอกนะว่าคนร้ายทั้งสองคน
ขี่มอเตอร์ไซค์ตามหาผู้ตายไปตามคลังกระจายสินค้า
ของบริษัทเอกชนที่จุดต่างที่ผู้ตายทำงานอยู่
อาจจะโกรธแค้นกันเกี่ยวกับปัญหาส่วนตัว
จนสุดท้ายเนี่ยพอเจอตัวผู้ตายก็เลยก่อเหตุนะคะ
เบื้องต้นพนักงานสอบสวนก็มีการสอบปากคำพยาน
เห็นเหตุการณ์แล้วก็ทราบเบาะแสของคนก่อเหตุแล้วด้วย
เจ้าหน้าที่กำลังรวบรวมพยานหลักฐานเพื่อออกหมายจับ
เร่งติดตามจับกลุ่มตัวคนร้ายมาดำเนินคดี

ก็นำส่งพิสูจน์สถาบันนิติเวชโรงพยาบาลตำรวจ
และติดต่อให้ญาติมารับศพกลับไปประกอบพิธีทางศาสนาต่อไปค่ะ ครับ